ต่อกันที่หนุ่มฮอตสุดหล่ออย่างบิลกิ้นกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่านาทีนี้ยกให้เขาจริงนะ

แต่หลังจากที่ต้นสังกัดเดิมอย่างค่ายนาดาว

ทำให้บิวกี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่า
ต้องกลับมาตั้งหลักดูแลตัวเองกับเขาเหมือนกันค่ะ
คือบิลกิ้นเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะว่า
ตอนนี้กำลังดูแลตัวเองในฐานะศิลปินอิสระ
แม้ว่าจะใจหายกับการที่ต้นสังกัดเก่าออกมาประกาศปิดค่าย
แต่ตัวเองก็เคารพการตัดสินใจของผู้ใหญ่ทุกฝ่ายแหละ
แล้วก็ขอบคุณทุกโอกาสที่มอบให้กับตัวเองด้วย

บิลกิ้นก็พร้อมลุยพร้อมสู้งานทุกรูปแบบ
โดยเฉพาะงานทางการแสดงที่พร้อมเปิดรับ
และยังทำควบคู่ไปกับงานเพลงด้วย

ก็ฝันอยากจะไปในระดับโกอินเตอร์เลยนะ
แต่ที่แน่หนุ่มฮอตขนาดนี้
ต้องมีหลายค่ายหลายสังกัดทาบทามอยู่ไม่น้อย

มีใครที่อยากจะชวนเราหรือว่าอยากจะร่วมงานกับเรา

ศักยภาพหรือว่าให้คุณค่ากับตัวเรา
ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสแล้วเรามีจังหวะที่ดีของ
จริงผมอยากร่วมงานกับทุกท่านอยู่แล้ว
แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของ เวลาหรือว่าอะไรต่างอะไรอย่างนี้มากกว่า
อย่างพวกพี่เจพี่หนึ่งเนี่ยแกก็เปิดค่ายเหมือนกันเลย
มีโอกาสที่จะได้ไปทำงานด้วยกันอะไรอย่างนี้
ไม่เชิงทาบทามแต่เหมือนกับว่าจะเป็นการพูดคุย

ขาดอะไรกลับมาปรึกษาเขาได้นะ

คุณผู้ชมค่ะก็รอติดตามไปต่อละกัน

หรือว่าจะมีค่ายเป็นสังกัดนั่นเองนะ อีกหนึ่งนักแสดงละกันมีบิวกิ้นไม่มีพีพีได้ยังไงอะเดี๋ยวแฟนคลับเขาจะว่าเอาค่ะนี่เลยพีพีก็แล้วกันนะ หลังจากค่ายนาดาวปิดตัวลงค่ะ
ค่ายเพื่อมาดูแลงานในวงการบันเทิงของตัวเองแล้วนะคะ
เพื่อดูแลนะหลังจากเป็นนักแสดงอิสระค่ะ
ส่วนคนที่จะมารับหน้าที่นะคะช่วยดูแลก็ไม่ผิดโผล่นะจ๊ะ
นั่นก็คือพี่หวานเจี๊ยบคนดีคนเดิม

ก็ตกใจนะครับผมรู้สึกวงบ้างเพราะว่าเราก็โตมากับที่นี่
แล้วก็ที่แรกที่ให้โอกาสเราเราเริ่มทำงานก็ที่นี่เหมือนกันอย่างนี้

ถ้าในฝั่งเพลงอย่างเงี้ยครับผมก็ก็จะทำเพลงกับพี่เบลสุพลครับ

ถึงว่าไม่ได้อยู่ค่ายนาดาวแล้วนะแต่ว่าก็เปิดค่ายใหม่เก๋ไปเลยสิจ๊ะ

แต่ว่าส่วนบิลกิ้นจะมาอยู่ในค่ายนี้ด้วยหรือเปล่า

แป๊บเดียวน้องอายุเท่าไหร่เองมีบริษัทแล้ว

ดังด้วยผลงานความสามารถน้องการันตีด้วย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบุคลิกหน้ากล้องหลังกล้องน้องเป็นคนน่ารักนะคะ friendly มากๆค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่
พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้